ต่อกันที่อีกคดีดังเลยนะครับกรณียิงเสียเปี๊ยกที่ปล่อยเงินกู้ที่สระบุรีนะครับ
แล้วยิงโหดมากยิงสองตับนะฮะมีการเปลี่ยนแมกกาซีนด้วย
ล่าสุดครับตำรวจเชื่อว่าคนยิงเนี่ย คนยิงอยู่แถวนี้
คนยิงอยู่แถวนี้เพราะอะไรไปกับผมฮะ
จากเหตุที่นายสมเพลปุณณรัตนกุลนะครับหรือเสี่ยเปียกอายุห้าสิบแปดปี นะครับ
ถูกยิงนะฮะในซอยนี้เนี่ยที่ซอยพิชัยนรงค์สงคราม สิบเก้า ปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ
แล้วก็ยิงสองตับอย่างที่ผมบอกตับแรกเจ็ดนัดหมดแม็กเปลี่ยนแม็กกาซีนยิงใหม่อีกหนึ่ง หนึ่งตับนะฮะ
เจ็ดนัดหมดแม็กซ์เหมือนกัน ตำรวจเรียกเพื่อนบ้านนะครับ
แล้วก็ผู้ใกล้ชิดมาสอบปากคำแล้วสิบปากแล้วก็เอาตัวเพื่อนบ้านไปตรวจเขม่าวดินปืน
แล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับจะทราบผล สิบห้า วันถึง หนึ่ง เดือนนะถึงจะรู้
ส่วนประเด็นการสังหารนะครับตำรวจยังให้น้ำหนักในทุกประเด็น
ไม่ตัดประเด็นอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
ธุรกิจปล่อยเงินกู้รับฝากจำนองบ้านและที่ดิน
และอาจจะไปมีเรื่องกับลูกหนี้คนใดคนหนึ่งหรือเปล่าหรือเป็นความแค้นส่วนตัว
ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองสระบุรีนะครับ
แล้วก็ตำรวจสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีครับ
ลงพื้นที่หาเบาะแสบริเวณใกล้เคียงเพื่อแกะรอยคนร้าย
แล้วก็กล้องวงจรปิดแล้วก็พยานแวดล้อมด้วย
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะ พลตำรวจตรีสหรัฐศิลศักดิ์ศิลปชัย
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่าคดีนี้มีความ
คืบหน้าตำรวจรู้ตัวบุคคลต้องสงสัยแล้ว ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกับผู้ตายนี่แหละเอ้าทำไมอะทำไมตำรวจคิดแบบนั้นอะ เพราะว่าตำรวจเขาไปนั่งดูเฝ้าดูกล้องวงจรปิด
คืนนั้นครับคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ
ไม่มีใครเข้าออกซอยนี้ไง ไม่มีใครเข้าออกซอยนี้เลย
และจากการสอบปากคำเพื่อนบ้านและคนที่ใกล้ชิดผู้ตาย
ทราบว่าบุคคลต้องสงสัย เคยขัดแย้งส่วนตัวกับผู้ตายด้วย
นี่แหละทำให้ตำรวจเขาเชื่อ เดี๋ยวตำรวจเนี่ย ค่ะ
ถ้ามีหลักฐานออกมาปั๊บออกหมายจับทันทีฟังตำรวจนะฮะ
ในที่ประชุมแล้วว่าจะต้องพยายามรวบรวมพยานและออกหมายจับไปได้ในวันนี้นะครับซึ่งถ้าออกหมายจับได้ก็สามารถดำเนินการจับกุมได้เลย นะครับ อ๋อเข้าไปตรวจ

ต้องเป็นคนในซอยนี่แหละเดี๋ยวรอตำรวจทำงานหน่อยนะคะ